น้องชายขับรถเก๋งแล้วมีรถกระบะใส่คอกสูงอะค่ะ
กลายเป็นว่ากระบะคันนั้นไม่พอใจ
ลงมาทำร้ายร่างกายตบหน้าแล้วบีบคอคุณผู้ชม
คดีไม่คืบก็เลยต้องร้องเพจแบบนี้ค่ะ
มึงดูมันขับ

ยังไม่ได้ทำอะไรเลยมึงก็เห็นอยู่

ก็ผมเปิดไฟขอทางออกมาแล้ว

กูมีกล้องด้วยมึงเจอกู ไอ้
กูมีกล้องอะทำไมอะ ป้ายทะเบียนนี้นะคะ
โอ้โหทำไมลงมาทำพฤติกรรมแบบนี้ฮะ
อะไรอะครับก็แค่กระพริบไฟขอทางเฉยๆไม่ใช่เหรอ
ตีไฟสูงขอทางเปิดไฟสูงขอทาง
นี่ฮะแล้วดักหน้าเลยเนี่ย โอ้
อาจกลางมากเลยนะถ้าเกิดว่าเป็นแบบเจ้าของคลิปเล่าจริงนะคะ

คุณพี่กระบะขับรถกระบะคันนี้นะคะ
แล้วใส่คอกเนี่ยถ้าเกิดท่านดูอยู่ว่า
ท่านไม่ได้มีพฤติกรรมแบบนี้มันมีอะไรมาก่อนหน้านี้
เพราะเราไม่รู้ไงว่าก่อนหน้าที่จะมาเป็นคลิปมันเกิดอะไรขึ้น
อยากชี้แจงเชิญนะคะแต่ถ้าเอาดูแค่นี้เฮ้ยมันเกินเรื่องไปนะ
พี่ใช้อารมณ์ฟุ่มเฟือยอารมณ์ร้อนเนี่ยฟุ่มเฟือยมากเลยค่ะ
แล้วเนี่ยค่ะโอ้ลงมาคือตามตามรายงานเนี่ย
เจ้าของคลิปบอกว่าโดนตบหน้าแล้วโดนบีบคอ
พี่บุ๊คก๊อฟโอ้เกินเรื่องไปเยอะเลยนะคะ
แล้วเนี่ยค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ช่วงแยกไฟแดงตลาดไทย
อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
พี่สาวของผู้ชายคนขับรถเก๋งก็คือเจ้าของกล้องหน้ารถเนี่ย
เป็นคนเอาเรื่องราวมาโพสต์ในเพจควายเอ้ยนะคะ
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าทำไมต้องทำคันขนาดนี้

ไม่มีน้ำใจใจร้อนใช้ความรุนแรง
คนแบบนี้เป็นอันตรายต่อผู้อื่นมากเลย
คู่กรณีเป็นรถกระบะคอกขนส่ง
ในตลาดไทยไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วย
ล่าสุดนะคะพี่สาวเอาคลิปนี้ไปแจ้งความกับตำรวจแล้ว

ตำรวจก็ทำงานสิทำไมต้องมาร้องเพจทำไมต้องมาร้องสื่อ
ก็คดีมันไม่คืบไงโทรไปปลายสายเงียบกริ๊บเลยนะคะ
มันไม่มีอะไรคืบหน้าทีนี้สิ่งที่ต้องการก็คือ
อยากได้เบาะแสของโชเฟอร์ขับรถกระบะใส่ข้อคันนี้นะคะ
หัวร้อนเหลือเกินนะคะยืนยันว่าถ้าเกิดว่าน้องชายบอกว่า
พริบไฟสูงใส่เพื่อจะขอทางถ้าทำแค่นี้แล้วคุณลงมาทำแบบนี้
มันเกินเบอร์เกินเรื่องไปมากนะคะก็จะดำเนินคดีตามกฎหมาย
เพราะฉะนั้นแล้วใครมีเบาะแสเพิ่มเติมแจ้งได้นะคะ

คุณผู้ชมบอกว่าอยู่ยากจริงบีบแตรก็ไม่ได้
ตบไฟใส่ก็หาว่ากวนทีนอีกกวนบาทาอีก